โอ้โหนี่แหละค่ะคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมาเนี่ยเป็นนักศึกษานะคะแล้วก็ไม่รู้รู้หรือเปล่าว่ารถมอเตอร์ไซค์ยางอ่อน สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันเสียหลักค่ะพุ่งเข้าชนโต๊ะลูกค้าที่เขาครับ อืม
เอาไว้เอาไว้นั่งกินบะหมี่ในร้านนะคะเสียหายไปนะคะสามคนที่ซ้อนกันมาก็ได้รับบาดเจ็บต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเนี่ยค่ะร้านก็ได้รับความเสียหายแบบนี้เจ้าของร้านบอกว่าก็เปิดร้านอยู่แล้วนักศึกษาขี่ซ้อนสามเข้าโค้งแล้วพุ่งมาในร้านคือต้องบอกว่าโชคดีที่มันมีโต๊ะขวางแบบนี้ไม่งั้นเนี่ยพุ่งเข้าชนหม้อต้มบะหมี่ก็อาจจะ
กน้ำร้อนลวกได้รับบาดเจ็บยิ่งกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นช่วงเที่ยงลูกค้าก็เริ่มเข้ามาในร้านด้วยนะคะสาเหตุก็คือว่ายางล้อหลังอ่อนแล้วซ้อนกันมาสามคนน้ำหนักก็เกินก็เลยทำให้เสียหลักตอนเข้าโค้งทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเจ้าของร้านก็ไม่ติดใจเอาความนะคะของไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่นี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำคัญของคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่อาจจะหลงลืมได้ค่ะ